คุณผู้ชมเรื่องเจ้าหน้าที่กทมเขต ราชเทวีที่มีการเรียกรับสินบนสามล้านกว่าบาทจากนัก ธุรกิจเพื่อแลกกับการไม่ต้องเสียภาษีโอ้ ครับ

อันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นำเสนอข่าวไปแล้วหลายคนก็อยากรู้
แล้วอย่างหนึ่งที่ดิฉันอยากรู้นะ อยากรู้ว่าต้นสังกัด กรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติ คือจะมีท่าทีแล้วก็จะดำเนินการหลังจากนี้ยังไงต่อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะ ไปสอบถามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ ข่าวที่เจ้าหน้าที่เขตราชเทวี รับสินบนสามล้านสองแสนบาท เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการไม่ต้องจ่ายภาษีครับ ตั้งสี่สิบกว่าล้านบาทนี่ มันเมื่อมีคนเชื่อ ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ
และมันไม่น่าจะมีเฉพาะ เคสนี้เรื่องนี้เรื่องเดียว มันน่าจะมีมากกว่านี้ เพราะมันเป็นเรื่องสมยอมสมประโยชน์กัน
ภาษารุ่นใหม่เขาเรียกว่าวินวิน คนรับสินบนก็ได้เงินผู้ประกอบการก็ได้เงินแต่ประเทศชาติเสียหายกทมเสียหายกทมจะว่ายังไง
ด้วย ผู้ว่ากทมดรชัชชาติสิทธิพันธ์จะว่ายังไง
เพราะว่าตอนหาเสียง ท่านก็ชูนโยบายเข้าไปปราบคอร์รัปชันในกทม.
เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญ แล้วคนก็เชื่อว่าท่านจะเอาจริง
ขอคุยเรื่องนี้กับผู้ว่าหน่อยครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
ท่านสุภาพครับ คุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเขาไปจับกลุ่มกันเนี่ยผู้ว่าพอละแคะระคาย
พอรู้เรื่องพวกนี้กับเขามั่งไหม คือระแคะระคายครับ
แล้วเราก็รู้ว่าจริงแล้วหน่วยที่มันมีเรื่องการเรียกสวยเรื่องหรือว่าใต้โต๊ะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องฝ่ายโยธา
ใช่ไหมแล้วก็จะมีฝ่ายเทศกิจแล้วก็ฝ่ายรายได้เนี่ยคนไม่ค่อยนึกถึงนะพี่สุภาพ
วันนี้เรารู้แล้วอย่างเคสนี้เรารู้เลยเพราะว่าผู้เสียหายก็ติดต่อเข้ามาตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว
อันนี้ตอนนี้เขาติดต่อติดต่อเข้ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะของคำพูด
นี่ถามว่าแล้วเราจะเราก็ปรามแต่ว่าทีนี้ถามว่าเราจะบอกว่าให้ย้ายเลยไหม
ย้ายถ้าเกิดย้ายเนี่ยคือย้ายคนไม่ดีไปที่อื่น มันก็ไปทำให้ดีต่อ
นี่ก็ทางที่ปรึกษาเราพลเอกอดิตเนี่ยก็ได้ติดต่อกับปปเลย ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้นะ
ถ้าเกิดจะทำการดำเนินการล่อซื้ออะไรก็ให้ดำเนินการไปแต่เราไม่มีอำนาจไปล่อซื้ออยู่แล้ว
แล้วก็มีการรู้เรื่องอยู่ก่อนแล้วรู้คร่าวแต่อย่างที่บอกมันเป็นคำพูดอะ
ยังไม่ได้มีหลักฐานว่าเขาไปรับเงินอะไรกันจริงถามว่าจะตั้งกรรมการสอบได้ไหม
มันก็เป็นคำพูดที่มาขัดแย้งกันถูกไหมถ้าเราไปบอกว่าตั้งกรรมการสอบฮะ
มันก็ไม่สามารถมีหลักฐานที่จะเอาเอาผิดได้เพราะมันเป็นคำพูดที่
ที่ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยมากล่าวอ้างแล้วว่านั้นก็ให้คุยกับปป
คุยกับทางปปชปปทแล้วก็ดำเนินการจริงแล้วมันก็มีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วผม
หนึ่งที่โรงเรียนอาหารกลางวันใช่ไหมที่บางชันในช่วงสักสอง
เดือนที่แล้วเหมือนกันมันก็เป็นรูปแบบนี้พอแต่ว่าตอนที่เข้าไปจับเนี่ย
เขาไม่ได้บอกเราเพราะว่าเป็นเรื่องชั้นความลับนะแต่เราก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว
พอจับปุ๊บเนี่ยเราก็มีขบวนการเช่นย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแก้มลิงยี่สิบตำแหน่ง

เพื่อว่าจะได้ไม่เสียอัตราถ้าเกิดเราไปพักงานเลยปุ๊บเนี่ย
ตำแหน่งที่ถูกคาอยู่ก็ไม่สามารถตั้งคนเข้ามาแทนได้
เราจะโยกเข้ามาอยู่ส่วนกลางยี่สิบแก้มลิง
เพื่อให้ตำแหน่งนี้สามารถเอาคนเข้าไปทำงานได้
เพราะว่าเพราะว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นที่ราชเทวีเนี่ย
ผมว่าถ้าไปสอบถามไปทำโพลกับประชาชนนะ
ฝ่ายหารายได้ฝ่ายเก็บเงินทั้งหลายเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้
แล้วในทางยาวเนี่ยจะทำยังไง

ภาษีทุกแปลงที่ดินภาษีป้ายทุกอย่าง
จะรู้เลยว่าไอ้แปลงนี้เสียที่ดินเสียภาษีเท่าไหร่ป้ายแบบนี้เสียภาษีเท่าไหร่
คุณคลิกคุณรู้เลยว่าไอ้แปลงนี้เสียภาษีเท่าไหร่ประเมินเท่าไหร่ป้ายอันเนี้ยประเมินเท่าไหร่
อย่างนี้มันไม่สามารถใช้วิทยาได้แล้วหรือไม่สามารถเอาไปหลบซ่อนได้ว่า
ไอ้กระบวนการมันมันไม่โปร่งใสเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีใครรู้ว่าประเมินเท่าไหร่
แต่ถ้าเราเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับเนี่ยตอนนี้ที่ดินเรามีมาสองล้านแปลงเนี่ย
ถ้าทุกที่มีข้อมูลหมดตึกมีกี่หลังห้องมีกี่หลังประเมินภาษีเท่าไหร่
แต่ละอันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคนจะเห็นเลยว่าเฮ้ย
ทำไมประเมินต่ำทำไมนี่ประเมินสูงทำไมปีนี้ไม่ประเมินปีนั้นประเมิน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับเนี่ย
เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ในระยะยาวแก้ปัญหาได้
ซึ่งตอนนี้เราได้เอาข้อมูลทั้งหมดเข้าดิจิทัล
น่าจะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะแล้วก็ถ้าเกิดต่อไปเราเปิด
เผยตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะตาม track ได้ อันนั้นอันแรกคือเราเอา
Digital ที่สองเรามีใช้ใช้เป็น auditor หรือว่าเป็นผู้ตรวจสอบภายใน
เข้าไปกำกับเพิ่มเติม ร่วมกับผู้ตรวจระดับสิบครับ ฮะ
ก็ให้ไปกำกับดูแลเรื่องการเก็บภาษีเพื่อจะได้ว่าเห็นได้ว่าเฮ้ย
มันไม่ได้ใช้วิจารณ์ได้นะมันต้องมีคนที่เข้าไปกำกับดูแลเขาอีกชั้นหนึ่ง
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในระดับเขตเนี่ยเข้าใจว่าตัวหัวหน้าฝ่ายรายได้เนี่ย
มีอำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จผอเขตเองยังเข้าไปยุ่งไม่ได้
เพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่เขาความชำนาญเฉพาะทางของเขา
ในการเรื่องเก็บภาษีอะไรอย่างเงี้ย ครับเอาล่ะถ้าอย่างนี้เนี่ย
ก็มีความหวังแต่ย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันมีเรื่องแปลก
เมื่อวานเนี่ยผมสัมภาษณ์คุณมานะนิมิตมงคล
ขาต่อต้านคอรัปชั่นที่เขาเคยไปคุยกับท่านผู้ว่านั่นแหละ ครับ
เขาให้ข้อมูลแปลกแต่จริงก็คือว่า มีหน่วยงานบางองค์กรเนี่ย
เขาเคยเสียในราคาถูกเพราะว่าไปไปติดสินบนกัน ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะเสียให้ถูกต้อง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า ครับ
ถ้าทำอย่างนั้นพวกผมตายเลยเพราะมันจะเห็นว่าไอ้ที่เสียถูกต้องเนี่ย
ครับ มันสูงกว่าที่ติดสินบนตั้งเยอะแยะ นี่เรื่องแบบนี้ก็มีด้วย ครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยกินสินบนเสียจนเคยชิน
แล้วไม่อยากให้มีความเปลี่ยนแปลงว่าอย่างนั้นเถอะ เออ ครับ แต่เนี่ยผม
ว่าก็ต้องเป็นเทคโนโลยีแหละที่เข้าไปช่วย
เพราะเราเปลี่ยนจากภาษีโรงเรือนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่ง
ลูกสร้างมันเป็นจังหวะที่เราเปลี่ยนรูปแบบภาษีพอดีด้วยถ้าผมว่านี้ก็เป็นจุด
อาจจะเป็นจุดจังหวะดีที่เราเริ่มมองไปในอนาคตส่วนอดีต
นี่ใครผิดใครถูกก็ต้องว่าไปตามผิดถูกฮะถูกไหมแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ต้อง
อย่างที่บอกว่าต้องร่วมมือทั้งสองฝ่ายเอกชนเองเนี่ยก็ต้องยอมที่จะจ่ายภาษีให้
เต็มไม่เต็มหน่วยด้วยถูกไหมเพื่อเพื่อเอาประโยชน์เนี่ยกลับมาคืนสู่ประเทศชาติ
แล้วผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยภาษีตัวนี้มันก็ทำให้รายได้เราลดลง
ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าผมว่ามันมันง่ายขึ้นเพราะว่ามัน
ไม่ต้องมี judgment หรือว่าไม่ต้องมีการตัดสินใจประเมินราย
ได้ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะเก็บภาษี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เช่นสมมติว่าพี่
ไปทำห้องหอพักเนี่ยก็ต้องคิดว่าได้รายได้ประมาณปีเท่าไหร่
ก็ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ไอ้เนี้ยมันแค่ประเมินรายได้ที่ก็สามารถจะมีการประเมินได้ละ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเปลี่ยนภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันใช้ราคาประเมินเลย
ซึ่งประกาศโดยกรมธนารักษ์ประเมินที่ดินอาคารก็ประกาศโดยมีราคากลางอยู่ชัดเจน
ท่านบอกว่าการเปลี่ยนรูปแบบสิ่งก็ดีขึ้นใช้ใช้ใช้วิจารณญาณน้อยลงครับ
ถ้าคิดว่าจะดีขึ้นก็รอตรงนั้นแต่ว่ามันมีสินบนอีกประเภทหนึ่ง
ที่ตอนนั้นสมัครผู้ว่า แล้วใครต่อใครก็ไปถามผู้ว่าว่าจะแก้ยังไง
ไอ้พวกสินบนใบอนุญาตจะต่อเติมบ้านก็ต้องขอสินขอใบอนุญาต
ติดสินบนจะปลูกสร้างอะไรต่ออะไร
ไอ้ประเภทขอใบอนุญาตแล้วต้องติดสินบนเนี่ยทำอะไรไปแล้ว
จริงแล้วอันนี้หัวใจคือตัวพรบอำนวยความสะดวก
มันจะกำหนดเวลาชัดเจนเลยว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการขออนุญาตแต่ละใบ
ไม่ใช่ให้คนคนเดียวละเพราะในหนึ่งเขตเนี่ยก็
มีทั้งผู้ช่วยบรรณาการเขตมีคนหลายคนที่เป็นคณะกรรมการ

ใช่ครับ ไอ้เรื่องขอใบอนุญาตเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าผู้อำนวยการคนเดียวเนี่ยอนุมัติได้
พอบอกว่ามีระบบคณะกรรมการเพื่อจะให้ตรวจสอบ
เขาบอกว่าพอมีกรรมการหลายคนเนี่ยต้องเรียกแพงขึ้น

เราต้องมองว่าคนดีเยอะกว่าคนไม่ดีพี่สุภาพ

แต่ว่าต้องอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อมั่นในคนของเรา
ผมเชื่อว่าไอ้คนไม่ดีแล้วพอเป็นลูกกรรมการ
มีการบันทึกชัดเจนประชุมอะไรอย่างนี้
ผมว่าปัจจุบันไม่มีใครไม่มีใครกล้าเสี่ยงหรอก

ขออนุญาตก่อสร้างออนไลน์ได้ ซึ่งตรงนี้เราขบวนเราเริ่มไปแล้วกระบวนการ
แต่ว่าคนยังไม่ใช้เยอะเพราะว่าแรงจูงใจยังไม่มากพอ
หมายว่ายื่นยื่นด้วย manual กับยื่นออนไลน์เนี่ยความเร็วมันต่างกันนิดเดียว
มันทำให้คนยังไม่ค่อยมายื่นออนไลน์ยังไม่คุ้น
ก็จะพยายามผลักดันให้คนมายื่นออนไลน
พอยื่นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปเดินตามโต๊ะแล้ว
มันก็ทำให้ลดขบวนการในการเจอหน้ากัน
เอาเฉพาะตรงนี้ก่อนเฉพาะเรื่องการขอใบอนุญาต
แล้วพอคิดว่าถ้าไม่จ่ายใต้โต๊ะแล้วมันช้า
กู้เงินแบงค์มาก็แล้วไม่รู้ตั้งกี่เดือน
กว่าจะได้ใบอนุญาตเสียดอกกันอย่างนั้น

ผู้ประกอบการก็อยากเร็วผู้ประกอบการก็เคยตัวก็คือใช้เงินยัดสินบน

ตรงนี้แก้ยังไงทุกวันนี้แก้ได้หรือยัง

พอไม่ได้สินบนใช่ไหมก็จะมีการถ่วงเวลาดึงเวลาช้าว่าให้ความช้า
ก็ทำงานได้อย่างผมว่ามีประสิทธิภาพอันนี้คือตัวหนึ่ง
ผมว่าที่สำคัญคือผู้บริหารต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ผู้บริหารเนี่ยต้องต้องเร่งรัดต้องมีคณะทำงาน
มีคณะทำงานต่อต้านทุจริตเนี่ยเป็นคณะทำงานต่างหากเลย
ที่ผู้ว่าเพิ่งเปิดศูนย์ไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ

แต่ผมว่านี่เราจริงจังเลยเพราะเรารู้ว่าเรื่องใบอนุญาตเป็นเรื่องใหญ่
ที่ท่านท่านมานะเองก็พูดเรื่องนี้มาตลอดถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่สะสมมานานเลย
แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำให้เขามีประสิทธิภาพไม่ช้า ไม่มีเหตุผลที่ที่เอกชนต้องมาจ่ายเงิน
แต่นี่เราก็ต้องระวังอีกตัวหนึ่งที่เร็วมากไปกันไม่ได้
มันก็จะมีเอกชนที่ทำผิดกฎหมายด้วยนะพี่สุภาพ

มันถึงคณะกรรมการเนี่ยมันจะช่วยในแง่ของว่ามันก็จะมีเอกชนประเภทหนึ่ง

ตอนหลังก็ไปตึกพังก็เพราะแบบนี้แหละ ใช่

สรุปว่าสรุปว่าผู้ว่ากำลังแก้อยู่
เรื่องจ่ายภาษีโรงเรือนภาษีก่อสร้างภาษีอะไรทั้งหลายเนี่ย

แล้วมันจะมันจะหลอกกันไม่ได้ว่าใครเสียมากเสียน้อยมีพื้นที่เท่าไหร่
มันเห็นหมดย้อนหลังเห็นหมดจ่ายยังไง
อันที่สองเรื่องใบอนุญาตเนี่ย
จะมาในรูปแบบของคณะกรรมการ ไม่ใช่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งแล้ว ครับ ครับ
ถูกไหม อันที่สามจะใช้งานศูนย์อะไรนะศูนย์ต่อต้านใช่ครับ
ดูละเอียดแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานนอกเช่นปปปปปทปปช.
อันนี้เพราะเขามีอำนาจในการจับกลุ่มอำนาจในการดำเนินคดี
ข้อดีคือว่าเราไม่กลัวไงเพราะเราไม่เคยรับเงินจากใคร
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปรับเงินจากใครเนี่ยเราไม่กล้าเล่นงานลูกน้องหรอก

ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม.